ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ยังคงอยู่ที่เรื่องของพุทธศาสนานะคะ
เรื่องเกี่ยวกับสงฆ์เพราะว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรี
ให้ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์กลับมา

เพื่อที่จะเดินหน้าปราบรามเรื่องของการทุจริต
เรื่องของการประพฤติมิชอบอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในวงการสงฆ์เป็นอย่างไรไปฟังเรื่องราวนี้กัน
ใต้ค่ะ ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ การที่นายกรัฐมนตรี ยอมกลับลำ ยอมกลับมติของคณะรัฐมนตรี
แล้วตั้งให้พันตรวจโทพงพรปรามเสน่ห์
กลับไปเป็นผู้อำนวยการสำนักพุทธใหม่นั้น
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้นมีนัยยะสำคัญอะไรเกิดขึ้น
สิ่งที่ตามมาก็คือว่ามีคำสั่งของมหาเถระสมาคม
แล้วเป็นคำสั่งที่เด็ดขาด
เป็นคำสั่งที่จริงจังมาก
อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน
โดยเฉพาะเรื่องที่จะให้พระสงฆ์อยู่ในร่องในรอยในหลายเรื่อง
กลับไปดูหัวข่าวที่เกิดขึ้นสิครับ
หัวข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงสองสามวันนี้

กฎเหล็กพระเนรงดวิจารณ์ทางโลกการเมือง

ถัดมาจัดระเบียบพระแก้วิกฤตสงฆ์
ถัดมาอีก เถระเจ้าคณะสงฆ์
เข้มปมเพศกำเนิดไม่ปลุกปั่นวิจารณ์งดแชร์ไลค์แชร์
ห้ามค้าวัตถุมงคล
วัดดังพลึบเก็บแผง
และอีกหัวข่าวหนึ่งที่เป็นหัวข่าววันนี้
หนุนกฎเข้มสงฆ์ เก้าข้อห้ามกู้วิกฤต

ทั้งหมดนี้คือเป็นนัยยะที่บอกว่า
เมื่อนายกรัฐมนตรีเอาจริงกับแนวทางของพันตำรวจโทพงศพร
คือปราบปรามความไม่ถูกต้องในวงการสงฆ์

จัดระเบียบตัวเองซะก่อนดีกว่า
ก่อนที่จะให้คนอื่นมาจัดให้
จึงมีคำสั่งออกมาจากเจ้าคณะหนเหนือหนกลางหนใต้
ทั้งหมดพลึบพลับออกมาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
แล้วก็มีผลในทางปฏิบัติแล้วนะครับ
ยกตัวอย่างที่ภาคใต้

เจ้าคณะจังหวัดสุราช
ท่านออกคำสั่งอย่างนี้ครับ
หนึ่งห้ามไม่ให้วัดเจ้าอาวาสพระภิกษุ
กรรมการวัดและผู้ใดดำเนินการสนับสนุน

ให้มีการจัดวางติดตั้งพระพุทธรูป
พระประจำวันรูปเหมือนรูปบูชา
รูปจำลองรูปจำลองสามเณรรูปจำลองสัตว์
ก็คือเขากำลังจะมีพิธีชักพระกัน ฉะนั้นห้าม สอง ห้ามมิให้วัดเจ้าอาวาสพระภิกษุกรรมการวัด
และผู้ใดดำเนินการสนับสนุนปล่อยปละละเลยให้มีการจัดวาง
ติดตั้งแผงพระวัตถุมงคล พุ่มกฐินพุ่มผ้าใบในบริเวณเรือพระ
ห้ามมิให้พระ ภิกษุคฤหัสถ์หญิงชายทำการเรี่ยไร
ในบริเวณเรือพนมพระหรือเรือพระทั้งทางบกและทางน้ำโดยเด็ดขาด
ถ้าวัดใดไม่ปฏิบัติตามข้อห้า
คำสั่งคณะกรรมการจัดงานจะสงวนสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมกิจกรรมในปีต่อไป
ถ้าฝ่าผืนคำสั่งนี้จะดำเนินการตามพรบคณะสงฆ์และกฎหมายบ้านเมือง
นี่ยกตัวอย่างนะครับ ได้เห็นความจริงจังแล้ว
แล้วทางภาคอีสานล่ะยกตัวอย่างสักจังหวัดหนึ่ง
เจ้าคณะจังหวัดอุบลเนี่ย สั่งหกจังหวัด ที่อยู่ในการปกครองของท่านเนี่ย
อุบลนครพนมศรีสะเกษยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญ
ห้ามยังไงครับ ห้ามงดการขึ้นป้ายงานพุทธาภิเษก
ไอ้ที่เราเห็นห้ามเลยนะครับ
บอกว่าจังหวัดแจ้งว่าเจ้าคณะภาคสิบ ได้สั่งการการทางโทรศัพท์ว่าให้ทุกวัดในเขตปกครอง
จังหวัดที่ว่านี่แหละ ห้ามขึ้นป้ายงานพุทธาภิเษก
ที่ขึ้นไว้แล้วก็ให้นำป้ายดังกล่าวลงมาเก็บไว้ก่อน
กว่าจะได้รับอนุญาตให้ดำเนินการต่อไปได้อีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นจึงเรียนเจ้าคณะสงฆ์พระสังคาธิการทุกท่านในเขตปกครอง
ให้ทุกวัดปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
เอามาที่ภาคกลาง ไปดูที่วัดไล่ขิงสิครับ
ปรากฏว่า เมื่อมีคำสั่งมาก็มีคำสั่งห้าม
จำหน่ายวัตถุมงคลในเขตพระอุโบสถและโบสถ์
จำหน่ายวัตถุรูปปั้นรูปเหมือนหรือเหรียญเทพเจ้าต่าง
ทางวัดไร่ขิงจำหน่ายพระพุทธรูปหลวงพ่อวัดไร่ขิงเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงเท่านั้น
เดิมเนี่ย จะตั้งจำหน่ายให้บูชาในเขตกำแพงพระอุโบสถวัดไร่ขิง
แต่เมื่อทราบว่ามีคำสั่งห้าม
ทางวัดไร่ขิงจึงได้จัดสถานที่จำหน่ายให้เช่าบูชาพระพุทธรูป หลวงพ่อวัดไร่ขิง
เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ ขิงของใหม่ โดยใช้พื้นที่ด้านนอกกำแพงแก้ว
บริเวณมูลนิธิหลวงพ่อวัดไล่ขิงแทน
และนอกจากนี้วัดยังได้ประกาศห้ามไม่ให้บุคคลภายนอก
พ่อค้าเร่แผงลอยที่นำรูปปั้นเทพเจ้ารูปเหมือนเทพเจ้า
รวมถึงเหรียญเทพเจ้าจำหน่ายต่างๆมาจำหน่ายในกำแพงในบริเวณวัดโดยเด็ดขาด
ทีนี้ ถามว่า ถ้าดูในภาพรวมเนี่ยคำสั่งห้าม
ดูอย่างนี้ครับเออดูที่ภาคเหนือจังหวัดพิจิตร
อันนี้เขาแจ้งไปทุกอำเภอเลยนะครับ
ให้งดเว้นการประพฤติอาจารยะ อาจาระที่ไม่เหมาะสมแก่สมณะสารูป
ให้งดเว้นการเล่นเฟส ลงภาพในเฟซบุ๊กหรือกดแชร์กดไลค์
ห้ามเขียนข้อความวิพากษ์วิจารณ์ใดลงเฟซ
โฆษณาป้ายต่างขอให้งดเว้น
การเรียรัยขอให้อยู่ในขอบเขตด้วยสภาวะแห่งการพระภิกษุสามเณร กำลังถูกสังคมจับตามอง
ขอให้เจ้าคณะผู้ปกครองช่วยกันระงับยับยั้งในสิ่งที่จะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นในหมู่สงฆ์
ขอให้ท่านแจ้งเตือนไปตามลำดับชั้น จนกว่าผู้บังคับบัญชาจะแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษ
สรุป นี่คือสัญญาณที่มีนัยยะเป็นอย่างยิ่ง ให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในวงการสงฆ์
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์มานานแต่เรายังไม่เคยเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนอย่างนี้
ยังไม่เคยเห็นพระชั้นผู้ใหญ่ สั่งการเอาจริงเอาจังอย่างนี้
ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้น
เพราะว่านี่คือสัญญาณชัดเจนว่า
เมื่อนายกรัฐมนตรียอมกลับมติคอลโลมอ
ส่งพันตำรวจโทพงพร
กลับไปเป็นผู้อำนวยการสำนักพุทธใหม่

ท่านพงพรเนี่ยท่านเอาจริงเอาจังกับเรื่องเหล่านี้ เข้าไปเดินหน้าลุยอยู่พักหนึ่ง
แล้วไปเจอของแข็งไปเจอต่อทำงานกันไม่ได้ก็ถอยกลับออกมา
ถูกคำสั่งให้ถอยกลับออกมา
การที่นายกรัฐมนตรีส่งกลับเข้าไปใหม่
ไม่มีสัญญาณไม่มีนัยยะอย่างอื่นหรอกนอกจากว่า นายกรัฐมนตรี
จะเป็นกำแพงให้พันตรวจโทพงพรพิง
ก็คือว่าให้ไปลุยในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในวงการสงฆ์
ฉะนั้นถ้าเจออย่างนี้
วงการสงฆ์ ท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านขอจัดระเบียบของท่านเองก่อน
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก

เรื่องเงินวัดที่คุณภัยบูลนิติตะวันเนี่ย
ออกมาต่อสู้สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
ว่าเรื่องเงินเงินวัด
เรื่องเงินที่เบิกงบประมาณไปนั่นก็ส่วนหนึ่ง

เงินที่ได้จากการบริจาค
ได้จากการทอดกระถิ่นทอดผ้าป่า
บริจาคทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ที่ผ่านมาขึ้นอยู่กับเจ้าอาวาส

แต่คณะกรรมการวัดนั้นไม่ค่อยได้รู้หรอก

ถ้าส่งไปให้คณะกรรมการวัด

เบิกจ่ายทีนึงก็ยุ่งยาก
ฉะนั้นเอาใส่ย่ามไว้ดีกว่า

นี่เป็นสัญญาณดีที่ที่เกี่ยวข้องกับชาวพุทธ

เรื่องนี้ก็จะเป็นประโยชน์

ในช่วงเวลานั้นเนี่ย

ในรายการขีดเส้นใต้นี่แหละครับ

ขณะนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญ

คือการถวายพระเพลิงพระบรมศพ

ไทยรัฐทีวีโดยรายการขีดเส้นใต้
ก็จะนำบทกรรมเหล่านั้น
มานำเสนอใหม่อีกครั้งหนึ่ง

กรอนแรกเนี่ยจะเริ่มที่
หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้า

ที่เกิดขึ้นในจอโทรทัศน์ก็คือว่า มีคนไทย พระศักนิกรคนไทยจำนวนมาก
เดินทางไปที่ท้องสนามหลวง อยู่ใกล้ๆกับกำแพงพระบรมมหาราชวัง
ช่วงนั้นยังเป็นช่วงที่ ไม่รู้หรอกครับว่า
สำนักพระราชวังจะเปิดโอกาสให้คนไทยได้เข้าไปกราบพระบรมศพตอนไหน
ไปโดยไม่รู้ว่าไปทำอะไร
แต่ทุกคนเมื่อรู้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสิ้นแล้ว
ต่างคนต่างเดินทางกันไปท้องสนามหลวง มาเยอะเลยครับ
จนกระทั่งมีคำถามว่า มาจากไหน มาจากไหนกันเป็นแถวแถว
บทกรอนบทนี้จึงเกิดขึ้นในช่วงเวลา ที่ผ่านมา

กันหนอเป็นแถวแถว
รู้ว่าพ่อสิ้นแล้วก็มาหา
มาอยู่นอกกำแพงวังก็ยังมา
มานั่งปาดหยาดน้ำตาที่บาริน
โอ้ว่าพระทูลกระหม่อมแก้ว
ดังประเทศมืดแล้วทุกสิ่งสิ้น
ซบหน้าซึมซาบกราบแผ่นดิน
นั่งคิดถึงพระหมูพิน ข้างกำแพง ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ ก็ยังคงเหลือเวลา ห้า ตุลาคมเที่ยงคืนตรงนะคะ
ประสบกนิกรชาวไทยจะสามารถไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้
ช่วงนี้ถึงแม้ฝนจะตกเนี่ยหลายคนก็ไม่ย่อท้อ
เราก็เห็นภาพออกมาตามสื่อโซเชียลต่างนะคะ
ว่าฝนจะตกแดดจะออกทุกคนก็ไปรอกัน
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยอยากจะขอเข้าไปได้กราบถวายบังคมพระบรมศพ
ครั้งหนึ่ง ใช่ครับ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถติดตามบทกลอนที่คุณสุภาพได้แต่งขึ้นมานะ
ทุกวันครับในช่วงของรายการขีดเส้นใต้เมืองไทยกับชัดข่าวเที่ยงของเราครับ